หลังจากได้เข้าพบพลเอกประยุจันทร์โอชาแล้วนะครับ
คุณเศรษฐาทวีสินก็เข้าพักเพื่อไทย
เข้าพักเพื่อไทยอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาคุยอะไรกัน
นะครับคุณเศรษฐาบอกว่าเป็นคนขอเข้าพบ
เป็นคนขอเข้าพบพลเอกประยุทธ์เอง
เพื่อที่จะพูดคุยสารต่องานนะครับ
แล้วก็เข้าเยี่ยมเคารพผู้ใหญ่ตามมารยาท
และยังชมว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับ
ในเศรษฐาเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าพลเอกประยุทธ์ฝากความเป็นห่วงนะครับ
แล้วก็ห่วงยายบ้านเมืองการบริหารบ้านเมืองนะครับ
มีหลายภาคส่วนขอให้ใจเย็นและต้องอดทน
ยึดมั่นดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และนโยบายดีๆที่ทำไว้ก็ฝากที่จะให้ทางคุณเศรษฐาสานต่อด้วย
ซึ่งนะครับเขาก็จะไปพบกับบุคคลที่ทำงานกับพลเอกประยุทธ์
แล้วก็นัดกันอย่างต่อเนื่องอะไรที่เหมาะสมก็จะทำต่อ
ยืนยันว่าการพบกันครั้งนี้เป็นการพูดคุยกันธรรมดา
เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
ซึ่งวันนี้ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วมาดูแลบ้านเมืองให้ดี
ส่วนความรู้สึกเมื่อเจอกันครั้งแรกคุณเศรษฐาบอกว่า
พลเอกประยุทธ์เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับมีความเป็นผู้ใหญ่
พลเอกประยุทธ์นะครับบอกว่าถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีสองคนมามาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์แบบนี้
นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ท่านก็น่ารักนะครับท่านคุณเศรษฐาพูดนะนะครับ
พลเอกประยุทธ์ท่านก็น่ารักแล้วก็พาชมธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็พาชมห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
เป็นการไปเยี่ยมเยี่ยนนะครับเป็นเป็นการไปเคารพตามมารยาทนะครับ
แล้วก็ ก็ท่านก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองมานะครับ
ผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพิ่งรับการแต่งตั้งก็เข้าไปเรียนพบ
ปรึกษาหารือว่าท่านมีเรื่องอะไรจะฝากฝังเกี่ยวบ้านเมืองไหมนะครับ
ก็เป็นการสนทนากันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมธรรมเนียบด้วย
ท่านก็บอกว่าผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจ
ก็วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบริหารจัดการ บ้านเมืองนะครับ
ก็มี หลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะให้ระวังด้วยให้ มีความใจเย็น
ให้มีความอดทน นะครับ ยึดมั่นดูแลเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับ
แล้วก็นโยบายอะไรดีที่ท่านทำไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วย
ได้การไปชมห้องทำงานด้วยไหมคะ ชมหมดเลยครับห้องทำงาน
ห้องที่วันเด็กที่เด็กไปนั่ง ท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกว่าท่าน
ท่านก็บอกว่าท่านไม่นั่งตรงนี้ท่านนั่งห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับ
ท่านก็พาไปดูไม่ได้ลองนั่งครับไม่ได้ลองนั่งครับนะครับ
วันนี้ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับ
แล้วก็แล้วก็มาดูแลบ้านเมืองให้ดีครับท่านก็ฝากฝังไว้
มีความเป็นห่วงจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างคะเจอกันครั้งแรกท่านประยุทธ์เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับ
ก็ไม่มีอะไรก็ก็คุยกันดีครับก็คุยกันดีตาม แบบผู้ใหญ่
โอ้โหพอเห็นภาพแบบนี้นักข่าวถามย้ำเลยครับ
ก็คือภาพนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแหละนะครับ
นี่คือการลบภาพความทรงจำที่มีความขัดแย้งกันเลยใช่ไหม
คุณเศรษฐาบอกว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งเนี่ย
มันมีอยู่ในหลายภาคส่วนไม่ใช่การพบกันครั้งเดียวแล้วจะจบไป
ต้องให้เวลาและการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์
อย่างน้อยก็ได้ทราบเจตนารมณ์ของพลเอกประยุทธ์แล้ว
ต้องการก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นห่วงบ้านเมืองด้วยความจริงใจ
และเราต้องพยายามทำงานร่วมกันต่อไปครับ ค่ะ